มาถึงประเด็นที่คุณเฟี้ยวฟ้าวออกมาบอกต่อสังคม

เพราะว่าพญานาคก่อนหน้านี้
เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าเคลียร์จบหรือยัง
แต่ครั้งนี้เนี่ยเธอมาโพสต์ภาพจุดที่สร้างสาราครับ

ก่อนหน้านี้มันคงยังเทใหม่ไม่แห้งแหละแล้วมีรอยเลื้อยมา เนี่ย
ผมเล่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพครับดูคลิปดีกว่าครับ
เอามือมาสิเนี่ย เป็นไปได้ยังไงอะแล้วทำไมเลื้อยไปถึงตรงนู้นอะ แล้วแล้วจริง ๆ แล้วถ้าหนูก็เลยตกใจว่า Amazing ในหัวใจมากเลย แล้วก็มาก่อนวัน แล้วแล้วกล้องวงจรปิดไม่ ใช่
มีอะไรแต่ว่าตอนเช้ามีอะไรอะแล้วบุ๋มบุ๋มลงไปแล้วสีที่ตรงเสา

คือก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าทางพี่อิมเชื่อว่าอันนั้นมันคือรอยจากพญานาค
แต่พี่อิมบอกนี่ว่าในกล้องวงจรปิดไม่เห็นว่ามันมีอะไร
มันก็ขดขดขดไปขดขดไปมัน

อ่ามันอยู่ที่จินตนาการของแต่ละคนด้วยนะ

เป็นจุดที่ก่อสร้างสาราปู่อินนคราช
ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว

แต่จุดที่แปลกออกไปให้สังเกตที่พื้นครับ
นั่นนะฮะด้านหลังของคุณอิมนะครับ
เพิ่งจะเทปูนมีร่องรอยนะฮะ
คดเคี้ยวคดเคี้ยวเหมือนเหมือนรอยเลื้อยอะ

เชื่อเลยว่าเป็นรอยพญานาคเลื้อย
มาสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกหลานได้เห็น
โดยเขียนบรรยายข้อความเอาไว้ว่า
รอยดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากคุณแม่นั่งสมาธิ
และทำพิธีที่จุดสร้างสาราดังกล่าวจนถึงตีหนึ่ง
รุ่งเช้ามานะครับความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น
มีร่องรอยเลื้อยอย่างที่เห็น
เธอบอกว่าปู่อินนคราชเสด็จมา
แล้วก็รอยตรงนี้เนี่ยก็จะนำทองมาเจิมมาปิดเอาไว้
แล้วก็ทำเป็นสาราปฏิบัติธรรมสืบต่อไป

ได้วีดีโอคอลไปหาคุณเฟี้ยวฟ้าวนะครับที่เชียงใหม่
เธอเล่าว่าทันทีที่รู้ข่าว
ก็รีบขึ้นเครื่องจากกรุงเทพมาที่นี่เลย
พอได้มาเห็นรอยจริงเธอบอกเธออึ้ง
ใครจะบอกว่างมงายหรืออะไรจะบอกเธอไม่สน
เพราะว่าในใจเธอมีแต่พ่อปู่พญานาค
ซึ่งรอยทั้งหมดเธอนับได้สิบสี่รอยครับ
เป็นรอยเหมือนรอยงูอะค่ะแต่หนูเชื่อเป็นรอยพญานาคค่ะ
เพราะว่าหนูมาดูอะพี่สีปูนอะ
สีปูนเหมือนกดบุ๋มลงไปใช่ไหมคะ แล้วคนละสีอะ
มันมีประมาณกี่รอยคะน้องน้องอิมมีประมาณกี่ร้อยสิบได้ป่ะ

ค้งอะค่ะ

เอาเหรอ เออ แต่ถ้าฝันไม่ซื้อ ขอให้หนูถูกรางวัลที่

ย้ำนะว่าเธอไม่ได้ให้เลขอะไรนะ
แต่ถ้าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งจริงจะเอาเงินทั้งหมดมาสร้างวัด
ส่วนหลายคนเห็นว่าครั้งนี้คุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ย
จะถือเป็นการบอกเลขก่อนวันออกสลาก

ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ย

สุดท้ายเป็นเรื่องความเชื่อสู่บุคคลนะครับใช่ค่ะนะฮะ